เทศกาลไหว้พระจันทร์เพิ่งจะผ่านพ้นไป ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
มันก็จะแน่นอนจะมีขนมไห้พระจันทร์ออกมา

แต่กรมอนามัยเขาบอกว่าอย่าทานเยอะนะขนมไห้พระจันทร์เดี๋ยวเป็นโรคอ้วน
โอ้โหอาจารยิ่งศักดิ์บอกว่าโกรธนะมาพูดแบบนี้
โกรธนะขอพูดขอระบายขอฟาดหน่อยเถอะครับ แต่วันนี้โกรธกำลังโกรธอยู่ที่เขามีมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปโพสต์ว่ากินนมเปรี้ยวพระจันทร์เสร็จแล้วระวังนะแคลอรี่สูงหนึ่งชิ้นก็เท่ากับ
ข้าวผัดกะเพราจานหนึ่งจะบ้าใครจะกินขนมเปี๊ยะวัดพระจันทร์เป็นก้อนขนมเปี๊ยะวัดพระจันทร์นะคะไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์หรือซาลาเปาจะได้งับเข้าไปทั้งลูกหนึ่งก้อนเนี่ยผ่านิดนึงแล้วก็กินนิดนึงกับน้ำชาก็ชื่นใจปีละหนหนึ่งยังจะต้องมาห่วงอีกเหรอซื้อค่ะไม่ต้องไปฟัง กินเลยค่ะปีละหนเดียวโทษ
โอ้ยเปียประจันชิ้นเดียวก็ยังกลัวว่าสุขภาพจะเสีย
ว่างมากนะไม่มีอะไรจะทำไม่เอาแล้วไม่บ่นบ่นแล้วเดี๋ยวเราไม่สวย
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ออกมาโพสต์แสดงความห่วงใยกินไม่เยอะหรอกค่ะ
หมดบ้านหมดเมืองไม่มีเงินซื้อกินเยอะหรอกค่ะไม่ต้องกังวลค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ด้วยความโกรธ เหน็บแนม นิดหน่อย ทำไมต้องพูด ขนาดนี้ แต่วันนี้โกรธ โกรธอยู่ที่เขามี มีผู้ใหญ่ ในบ้าน เมืองไปโฟาดแหลก เลยครับ
เพราะว่าอธิบดีกรมอนามัยครับในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ท่านออกมาโพสต์เตือนว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ย
ไม่ควรกินขนมไหว้พระจันทร์กันเยอะหมายถึงว่าแบบทีเดียวชิ้นเดียว
หมดคนเดียวในวันเดียวอะไรแบบเนี้ย เออมันจะเสี่ยง หนึ่งก้อนหนึ่งคนแบบ
เพราะมันคือขนมหวานเดี๋ยวกินไปมาก จะเป็น โรคอ้วนอะไรแบบนี้ลูกลูกก็เนี่ย ผ่าสิ
แล้วก็ พร้อมให้ข้อมูลทาง โภชนาการ ว่า ขนมไหว้พระจันทร์หนึ่งชิ้นเนี่ยมันชีวิตเป็นกับอวิชชาไปชื่น ใจปี ละหน ยังจะต้องมาห่
หนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม ให้พลังงานสูง หกร้อยสิบสี่ถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลแคลอรี่ สูงกว่าอาหารมื้อหลักอย่างข้าวผัดหมูข้าวผัดกะเพราไข่ดาวผัดไทยกุ้งสด แม้จะตัดเป็นหกชิ้นมันก็ยังให้พลังงานถึง หกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ เออ อา ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเออถ้าเกิดไส้ทุเรียนมันก็พอคิดได้ว่ามันจะมีแบบ
ความแบบแคลอรี่สูงอะไรอย่างเงี้นะฮะแต่ว่าคือที่อาจารยิ่งศักดิ์เขาออกมา
มาพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าประเพณีของจีนแล้วจริงแล้วเนี่ย
ไหว้พระจันทร์เสร็จปุ๊บเนี่ยขนมไห้พระจันทร์เขาจะเอามาตัดแบ่งเป็นชิ้นชิ้นเล็ก
อยากจะให้ได้แปดชิ้นเลขมงคลเลขมงคลของจีนแล้วก็แบ่งชิ้นนั้นน่ะ
ให้คนในครอบครัวทานคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นการสื่อถึงความสมัครสมานสามัคคีเสริมสิริมงคลในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
คือไม่ใช่ว่าคนหนึ่งมันจะกินชิ้นเดียวหมดอะไรเสมอไป แต่มีนะแต่มีนะมีคนทานหมดหนึ่งชิ้น
จะถามคุณสุประโชคว่ากินคนเดียวหรือว่าแบ่งให้คนที่บ้านกิน ด้วย ตอนที่อาจารย์บอกใครมันจะบ้ากินคนเดียวหนึ่งชิ้น
สะดุ้งเลย เพราะเราก็กินคนเดียวหนึ่งชิ้นอยู่เหมือนกัน แต่บางคนซื้อมาก็คือชิ้นเดียวกินคนเดียวไง
แต่ว่ามันก็แค่ปีละครั้งอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะคือมันไม่ใช่เฉพาะขนมไหว้พระจันทร์หรอก
ขนมหวานอื่นๆมัน ก็ ใช่ค่ะถ้า กินเยอะมันก็แคลอรี่เยอะอยู่แล้ว อะนะฮะ เจอจานฟาดเข้าไปเต็มๆ นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อืม ครับ